มาดูเรื่องของหนูน้อยคนนี้บ้างค่ะอายุสามขวบเท่านั้นเองคุณนัทพงศ์ค่ะ
เห็นแล้วก็เจ็บแทนเลยเพราะว่าโดนประตูหนีบมือค่ะคุณผู้ชม
กู้ภัยต้องรีบไปช่วยเลยค่ะ
แม่เด็กเนี่ยต้องคอยปลอบใจอยู่ใกล้เลยนะคะคือคงเจ็บด้วยเสียขวัญด้วย
เนี่ยค่ะคือไม่ได้เกิดที่บ้านนะคะเกิดที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่สัตหีบค่ะ
ขวบเอาออกเอามือออกมาไม่ได้โดนหนีบค่ะ
ดึงก็คือดึงไม่ออกแล้วก็คือประตูเนี่ยก็เปิดไม่ได้
งั้นเดี๋ยวนิ้วเด็กหักได้เลยใช่
อันนี้ต้องเรียกกู้ภัยเข้ามาเขาก็ต้องเอาเครื่องมือมาตัดประตูค่ะ
โอ้โหร้องอยู่แบบนั้นเนี่ยประมาณสิบนาทีกู้ภัยก็ทำงานไปแม่ก็ปลอบไป
นาทีสามารถที่จะช่วยเด็กออกมาได้สำเร็จโอ้โหคงจะเสียขวัญมากเลยนะคะ
ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลรักษานิ้วต่อไปค่ะ